ภัยที่เป็นต่อความมั่นคงในยุคปัจจุบันนี้
หนึ่งในนั้นลำดับต้นเลยคือการพนันออนไลน์
เพราะว่ามันเล่นได้ที่บ้านครับ

เรื่องนี้ทางราชการเขากำลังจะพยายามปราบ

ไซต์เหล่านี้บางทีมีต้นทางอยู่ที่ต่างประเทศ
เมื่อวานนี้กองปราบปรามบุกไปจับเสียโป้
สักตีห้าได้นะครับยังนุ่งผ้าเช็ดตัวอยู่เลย
คือแล้วก็จะยึดทรัพย์นับพันล้านบาทที่มีเงินหมุนเวียนอยู่
เว็บพนันนั้นนะฮะในข้อหาชักชวนเล่นพนันออนไลน
แล้วก็เดี๋ยวจะเอาปปงเอาผิดฐานฟอกเงินด้วย
พบตรบอกว่าไม่ได้มีนัยยะอะไร
แต่สืบมานานสี่เดือนแล้วถึงบุกไปจับแบบนี้ครับ

มีบันไดมีบันได

การฮานุมานกองปราบปรามครับ
บุกจับกลุ่มนายเสียโป้โป้อานนท์ที่บ้านพักในซอยเพชรเกษม สี่สิบ
ที่อาคารพาณิชย์เจ็ดคูหาเชื่อมต่อกัน
ตำรวจเคยไปหลายรอบหลายคดีแล้วครับ
คือที่นี่ดัดแปลงเป็นโรงงานรับสกรีนเสื้อครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่มแล้วก็แสดงหมายจับของศาลอาญาในข้อหาร่วมกันจัดและโฆษณาชักชวน
ให้ผู้อื่นเล่นการพนันออนไลน์และสมคบให้มีการเล่นพนันออนไลน์
หลังการจับกลุ่มตำรวจยึดของกลางได้สิบแปดรายการครับ
มูลค่ากว่า สิบหก ล้านบาทอะไรบ้าง
โทรศัพท์มือถือสามสิบเก้าเครื่อง

ปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งกระบอกกระสุนสิบเอ็ดนัด
ธนบัตรต่างประเทศก็มีพระเครื่องก็เยอะ

สดเนี่ยสองล้านเจ็ดแสนบาทครับ
ในบ้านแน่นอนครับเพราะว่าจริงเขาเปิดเป็นร้านสกรีนเสื้อมานานแล้ว
พบแรงงานชาวเมียนมา ยี่สิบห้า คนก็ต้องให้

ต้องให้สาธารณสุขมาตรวจคัดกรอง
จากนั้นนะครับพลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่ม

นำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ
หนุมานเนี่ยนะฮะคุมตัวเสียโป้

ไปสอบปากคำที่กองปราบปรามครับ

แล้วก็มีคอนโดนะฮะ

แล้วก็มีอาคารพาณิชย์เจ็ดคูหา

โป้เองก็ไลฟ์เองด้วยนะ
ไลฟ์ด้วยว่าเขาโดนตรวจค้นอย่างนั้นอย่างนี้

จับกลุ่มในครั้งนี้นะมีการวางแผนร่วมกันกับหลายฝ่าย
ตามสืบกันมาทางลับนะฮะหลายคนคงตั้งข้อสังเกตว่า
ออทำไมเพิ่งจะมาจับตอนนี้ เจ้าภาพเนี่ยตำรวจสอบสวนกลาง
นำโดยพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมล เขาก็ทำกันหลายฝ่ายแล้วฮะ
แต่ว่าก็ต้องให้ข้อมูลที่มันหนักแน่นก่อนนะฮะก็เลยตามสืบกันมาสี่เดือน
ใช้เวลานานเพื่ออะไรทำคดีให้มันรัดกลุ่มรอบครอบ
เพราะคนกลุ่มนี้เขามีความรู้เขามีความรู้ในการที่จะหาช่องทางปิดบังซ่อน
เร้นพยานหลักฐานต่างในการเล่นการพนันออนไลน์นะฮะ
แล้วจากการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินเนี่ยนะพบว่ามีเงินหมุนเวียนคุณผู้ชม
คือยึดทรัพย์แค่เงินสดในบัญชีสองล้านเจ็ดใช่ไหมรถห้าคัน
อันนี้มันแค่เสี้ยวเดียวแต่เงินหมุนเวียนในบัญชีเขาหลักพันล้านบาท
โอ้โหหลักพันล้านบาทแน่นอนมันเข้าข่ายเรื่องของการฟอกเงินอยู่แล้ว
คุณเอาเงินมาจากไหน เออคำว่าฟอกเงินเนี่ย เออเอาเงินมาจากไหน
เอาเงินที่ผิดกฎหมายมาทำให้มันขาวอะใช่ไหมคะมาทำให้มันบริสุทธิ์อะ
มันเรื่องของพรบการฟอกเงินสมคบคิดกันฟอกเงินมีคนอื่นที่เปิดบัญชีให้ด้วยนะ
ตำรวจก็จะรวบรวมหลักฐานเพราะว่าเงินในบัญชีเขาสองล้านเจ็ดก็จริง
แต่เงินในบัญชีคนอื่นน่ะเท่าไหร่ล่ะหมุนเวียนหมุนเวียนกันเป็นพันล้านเนี่ยนะฮะ
แล้วสุดท้ายตำรวจเขาหลักฐานเขาแน่นพอแล้วก็เลยยื่นสารอนุมัติหมายจับจนกระทั่งศาลชั้นต้นเนี่ย
มีการพิจารณาออกหมายจับผู้ต้องหากว่า สามสิบ รายนะฮะท่านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์ก็เลยยืนยันว่าการดำเนินการการจับกลุ่มพนันออนไลน์ในครั้งนี้เนี่ย
ดำเนินการตามพรบขออภัยดำเนินการตามหลักฐานที่สืบสวนได้จนหนักแน่นพอ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวใดใดทั้งสิ้นใช่ค่ะเมื่อวานนี้เนี่ย
ที่ไปบุกจับเนี่ยมีทั้งหมายค้นแล้วก็หมายจับหมายค้นกับหมายจับเนี่ย
ต้องไปขอสารอนุมัตินะเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของหลักฐานต้องแน่น
งั้นเนี่ยสารจะไม่อนุมัติออกหมายนะ ใช่ครับใช่ครับคุณผู้ชมครับ
มีจังหวะหนึ่งในการแถลงข่าวพบตรหันไปถามเสียโป้
เลิกได้ไหมอาชีพเนี้ย เลิกได้ไหม เสี่ยโป้ไม่ตอบนะฮะไปฟังจังหวะนี้ หน่อยครับ เออ ค่ะ แล้วก็ยืนยัน คุยกับเขาตรงๆว่าเรื่องการดำเนินคดีเนี่ย ก็เราต้องเราทำ โดยไม่ได้ว่า ไปเจาะจงว่าจะ ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ไม่มีความเกี่ยวข้องเรื่องส่วนตัวเรื่องใดๆทั้งสิ้น ซึ่งส่วนที่เขาเสียหายเขาบอกว่าเขา
มีเขาได้มาแจ้งความในหลายเรื่องเสียหาย
ถูกคนนู้นปลอม นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป
ซึ่งอันนั้นเราให้ความเป็นธรรมก็บอกเขาไปอย่างนั้น

แต่การดำเนินคดีของเราเนี่ยเราก็มีพยานหลักฐาน
มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะสู้คดีเขาก็ว่าไป

พูดกันตรงๆว่าในฐานะคนไทยด้วยกันเนี่ย
เลิกได้ไหมอาชีพเนี่ย ก็ให้ไปคิดเอา
ก็ฝากไปถึงคนอื่นด้วยที่ทำอยู่
อันนี้ก็พูดในเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีแล้วก็ฝากไป
แต่ว่าสิ่งที่เขาถามเขาก็ถามกันในแถลงข่าวนี่แหละ
หันไปถามเสียโป้เนี่ยนะฮะเสียโป้ก็ไม่ได้ตอบอะไร
นะฮะตำรวจก็สุดท้ายแจ้งข้อหามร่วมกัน
ช่วยประกาศโฆษณาหรือว่าชักชวนเพราะว่าเขาก็มีการไลฟ์ทำนอง
ว่าชักชวนให้คนไปเล่นพนันออนไลน์เนอะ
ก็ทั้งทางตรงและทางอ้อมนะฮะโดยให้ผู้อื่นเล่น
หรือว่าเข้าไปเล่นการพนันผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็
สมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำผิดฐานฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงิน
โดยส่งรายงานการกระทำความผิดให้คณะกรรมการป้องกันและปราบรามการฟอกเงินหรือปปง.
เพื่อดำเนินการยึดทรัพย์ผู้เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดกฎหมายต่อไป
ซึ่งท่านเองก็คัดค้านการประกันตัวเสียโป้ด้วยนะครับ
ขณะที่นายสันทนประยุณรัฐอดีตตำรวจสันติบาลก็สนิทสนมกันอยู่แล้ว
กับเสียโป้ เขานับถือเป็นพี่เป็นน้องกัน
ก่อนหน้านี้ก็ช่วยออกมาช่วยเคลียร์ปัญหาต่างด้วยส่วนหนึ่ง
ยิงครั้งก่อนด้วยใช่ไหมคะ นะฮะ
หลังรู้ข่าวว่าเสียโป้โดนจับก็ไปสิครับ
นะฮะก็รับเดินทางไปนู่นนะฮะเดินทางไปที่กองปราบทันทีพร้อมทนายความ

เสียโป้เนี่ยเขามีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง

จะบุกไปจับทำไมเพียงแค่โทรศัพท์ไปหาเสียโป้ก็พอแล้ว
แนะให้ไปจับกลุ่มสมชายบรยองบ่อนลอยฟ้าหรือบ่อนอื่นก่อนดีกว่า
อืมโอ้โหพูดแบบนี้แล้วนะฮะก็ไม่รู้ตำรวจจะรับยังไงต่อไปนะฮะ
นายสันทนะเข้าไปคุยกันกับเสียโป้ยี่สิบนาทีแล้วออกมาบอกว่า
เมื่อคืนเสียโป้ต้องนอนในห้องคุมขังของกองปราบ
แต่ไม่กังวลอะไรและปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ค่ะ
มั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเอง อันนี้เสียโป้บอกกับคุณสันทนะนะ
ว่ามั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองพร้อมต่อสู้เพื่อความจริง
แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะไปติดต่อคือเมื่อวานที่เขาไปเนี่ยนะฮะ
ติดต่อขอประกันตัวเสียโป้ที่สารอาญารัชดาพิเศษด้วยตัวเอง
เดี๋ยววันนี้ตามกันต่อว่าสารจะให้ประกันตัวหรือเปล่า
ค่ะเมื่อวานนี้คุณสันทนะพูดค่อนข้างที่จะดุเดือดเหมือนกัน
ฝากไปถึงผบตรนะคะบอกว่า จะสาวมาถึงตนเองเหรอ อืม
จะสาวมากี่ สามารถจับเขาได้นะ ใช่ค่ะ ผมเห็นการ เหรอ เอออ้าว
ไหนเดินหน้าเต็มที่แล้วเอาทุกบ่อนแล้วเนอะ
ที่มันมีอยู่ในตอนนี้ครับ ขออย่างเดียวขออย่างเดียวเรื่องการจับบ่อนเนี่ย